แมวตัวนี้ไปดูต่อหน่อยดีกว่า
แมวเนี่ยมันอยู่ในคาเฟ่
แล้วจะบอกว่าที่นี่นะน่าจะถูกใจธาตุแมวแน่นอน

ชอบไหมดีพาคุณชนะไปสิ
เอาผมไปอาบน้ำแล้วตัดขนด้วยเลย
คุณดูสิพี่กัดอยู่ที่ไหนยังไง
คาเฟ่แมวแห่งใหม่แห่งนี้เอาใจคนรักแมวสุดเลยนะคะ

ตั้งอยู่ที่เลขที่หนึ่งสามเจ็ดเจ็ดหมู่สองตะมนต์ท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
ก่อนเข้าคุณต้องล้างไม้ล้างมือให้สะอาดก่อน
เพื่อความปลอดภัยและสุขอนามัยของทั้งคนและแมวค่ะ
มีทั้งกาแฟนมสดชาเขียวชาไทยและอีกมากมายหลายเมนู
เครื่องดื่มน้ำชงสีสันสวยงามน่ารับทานอย่างนี้แหละค่ะ
นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีอาหารทานเล่นมากมายแล้ว

โทสก็มีของว่างมากมายน่ากินสุด
สุดคือเพลิดเพลินแหละคุณผู้ชมแต่ที่ถูกใจธาตุแมวก็คือว่า
คุณจะได้ใกล้ชิดกับบรรดาน้องแมวที่คอยมา

มากมายเป็นสิบตัวค่ะน้องใบตอง
เออเดี๋ยวไม่ ได้อย่าไป ขโมยแมวเขา อะ ใจเย็น
เขาแค่ให้เรามาเล่นกับน้อง

น่ารักมีแมวตัวเล็กตัวใหญ่มีหลายสายพันธุ

อ่อน ดูดิมันน่ารักจังเลย

หลงเลยใช่ไหมดูดีดูดีเวลาลูบหัว
มัน อุ้ย ตัวนี้ก็น่ารักนี่หูพับหูพับ

ไม่ใช่แค่ที่นี่จะเป็นคาเฟ่แมวเท่านั้น
ยังเป็นโรงแรมแมวรับฝากเลี้ยงแมว

เป็นโรงแรมอ๋อนี่ไงรับฝากเลี้ยง
เขามีเขามีห้องให้แต่ละตัวเลย
ค่าบริการเริ่มต้นคืนละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ

ปกติคุณเคยแต่ชั่วคราวเหรอราคานี้
ไม่รู้ก็แบบว่าแมวมีชั่วคราวปะล่ะ
ไม่มี เออ คือครึ่งวันเหรอ

ที่นี่ที่นี่ไม่มีหมอนไม่มีผ้าห่มนะ

อันนี้เป็นของแมว ไม่ใช่ของคน ของแมวของแมว

จะมีพนักงานคอยเฝ้าดูแลให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคุณชนะ
เราไม่ต้องห่วงอีกว่าแมวจะร้อนไหม
เขาเปิดเครื่องปรับอากาศให้ตลอดเวลา
และยังมีโปรโมชั่นฟรีทรายแมวน้ำดื่ม
สแนคของว่งของว่างจัดเต็มให้เต็มที่

ความเป็นอยู่น้องแมวให้เจ้าของดูตลอดด้วย

ส่วนของอาหารนะคะเจ้าของต้องเตรียมมาให้พนักงาน
คอยวางเอาไว้ให้รับประทาน

คือบางทีแมวแต่ละตัวก็จะมีอาหารการกินคนละอย่าง กัน
ของโปรดคนละแบบก็ให้เจ้าของเตรียมมานะคะ
ส่วนทางร้านยังมีบริการอาบน้ำตัดขนสัตว์เลี้ยง

เรียกว่าครบครบจริงนะคะ

ไปคุยกับคุณพานุษนาฏพึ่งเทียนนะคะ
เธอบอกว่าเริ่มต้นจากการเปิดร้านอาบน้ำตัดขนแมวก่อน
ซึ่งช่วงเวลาในการอาบน้ำอาจจะนานไง

ให้คนที่มาใช้บริการได้ดื่มกาแฟอะไรสบายใจหน่อย

ก็เลยทำเป็นโรงแรมแมวซะเลยดีกว่านะคะ
เรียกได้ว่าให้บริการครบวงจรจริง
ติดต่อได้เลยที่หมายเลขศูนย์
ไม่มีค่าเข้าไม่จับเวลาการเข้ามาที่คาเฟ่แห่งนี้ด้วย

คุณจะอยู่ทั้งวันก็ไม่ว่านะคะ

ได้ ว่ากันไปใครชื่นชอบสัตว์เลี้ยงแบบนี้ก็แวะกันไป วันได้แต่แมวหลับแล้วนะ